ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวต่อไปนี้ต้องบอกว่าขนลุกสู้

หมายถึงมันเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัว
ไปดูซิว่าเป็นคนหรือว่าเป็นวิญญาณ

เขายืนยันว่าเขาไปกันสิบเอ็ดคน

โผล่มาอีกหนึ่งกลายเป็น๑๒

เอาภาพขึ้นมาเป็นภาพที่เขาเซลฟี่กัน
คุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดง

ปรากฏขึ้นมาหลังคนใส่หมวกสีขาว

เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานี

ตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา

ส่งเสริมธรรมอุดรธานีก็บอกว่า
วันที่ไปเนี่ยเขาเตรียมถุงยางชีพไป
เป็นน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้ง

ให้กับชาวบ้านที่อำเภอเสรภูมิที่ร้อยเอ็ด
มีรถยนต์ร่วมขบวนกันไปสิบเจ็ดคัน

น้องอาสากู้ภัยซึ่งเป็นชาวอุดรแต่ว่าเรียน

ก่อนจะไปแจกสิ่งของกันแล้วก็เดินทางกลับ

แล้วเช้าของวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา

เพิ่งมาเห็นว่าเอ๊ะ ในรูปเนี้ยใครโผล่มา คือตอนแรกอะเข้าใจว่าเอ๊ะ
ผมพี่เขาหรือเปล่าแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนะว่าเขาผมยาว
ใช่ไหมถูกต้องแล้วก็หมวกเนี่ยเป็นหมวกแบบครอบทั้งศีรษะ
ไม่ได้โผล่ขึ้นมาแน่นอน เขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาไปสิบเอ็ดคน
แต่มันมีบุคคลที่สิบสองโผล่มาทำไมถึงสิบเอ็ดคนต้องอธิบายแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ย
นะฮะมีสองคนนั่งอยู่ข้างหน้าสองคนนะฮะที่เหลือเก้าคนนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะ
มีน้องผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินซึ่งเป็นคนถ่ายเซลฟี่ข้างหน้านี้เป็นคนที่สามนะครับ
แล้วก็น้องคนที่ถ่ายเซลฟี่เขาบังอยู่อีกคนนึงเนี่ยข้างน้องเสื้อน้ำเงินข้างหน้าเนี่ย
นั่งอยู่ซึ่งไม่ติดกล้องเป็นคนที่สี่นะครับจึงไม่ปรากฏภาพมานะฮะ
ไปจากเธอนั้นเป็นคนที่ห้าผู้หญิงชูสองนิ้วมาคนนั้นเป็นคนที่หก
แล้วก็เด็กคนที่เจ็ดแล้วมีผู้หญิงนั่งถัดไปแถวด้วยกันอีกคนนึงข้างหลังเป็นคนที่แปด
ตามเลขที่ปรากฏนะครับผู้ชายข้างหน้าคนที่เก้านะฮะ
แล้วก็ด้านเบาะหลังเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งคนที่สิบผู้ชายหันหลังอยู่คนที่สิบเอ็ด
รวมแล้วสิบเอ็ดคนตามที่นับก็คือไปแค่สิบเอ็ดคน
แต่ภาพปรากฏผมของคนคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นคนที่สิบสองซึ่งไม่ได้ไปด้วยกัน
แล้วไม่รู้เป็นคนหรือเปล่านะไปฟังเสียงเธอเล่ากันหน่อย
เขาวงกลมมาด้วย พอเห็นปั๊บ ใช่วงกลมมาด้วยตกใจ ขนลุกนี่ยังขนลุกไม่หายเลย ยังขนลุกไม่หายว่าทำไมต้องเราเราไม่เคยเจอ
สำหรับรถคันนี้นะฮะนางสาว พัชราเนี่ยบอกนะฮะว่า
เป็นเพิ่งซื้อมาได้สามปีเป็นจากเงินบริจาคของประชาชน
แต่จริงแล้วรถคันนี้เขาเป็นรถเก็บศพเป็นรถกู้ภัย อ่า
เก็บศพมานับไม่ถ้วนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ร้อยเอ็ด
ไปเก็บศพรายญาติมาแล้วเอาศพนี้ไปไว้ที่ห้องเย็นของมูลนิธิ
ค่ะโดยส่วนตัวฐานะที่เป็นคนทำงานกู้ภัยมานานเธอคิดว่า
น่าจะเป็นวิญญาณของคนเสียชีวิตซึ่งเขามาขอส่วนบุญก็ได้อืม
คือมาปรากฏให้เห็นอาจจะติดค้างอยู่ในรถหรืออย่างไรก็ตามแต่ว่า
เขาอยากได้บุญจากคนกลุ่มนี้ที่ไปช่วยคนน้ำท่วมก็เลยมาปรากฏภาพให้เห็น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณนะครับ ก็แล้วแต่คนจะมองนะคะ